เรื่องราวของน้องเมย์นั้นเป็นที่พูดถึงกันมาทั้งอาทิตย์ที่แล้วครับ
สร้างข้อสงสัยให้กับแฟนกีฬาชาวไทยเป็นอย่างมาก
วันนี้เรามีคำตอบว่าทำไมนักกีฬาบางรายนั้นถึงโดนโทษแบนจากข้อกล่าวหานี้
รวมไปถึงการพิจารณาเรื่องนี้ว่าเขาทำกันอย่างไรครับ
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์จากสเตียรอยด์นะครับที่มีสรรพคุณในการแก้อาการแพ้ต่าง
เช่นข้ออักเสบผิวหนังอักเสบ
และลดการซึมผ่านทางหลอดเลือดฝอยของสารต่าง
จึงส่งผลให้ลดภาวะการอักเสบได้ในที่สุดครับ
เรื่องของเรื่องก็คือการตรวจพบสารชนิดนี้นะครับ
ในร่างกายของน้องเมย์เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

ซึ่งก่อนหน้านั้นน้องเมย์มีอาการบาดเจ็บจึงเข้ารับการรักษาโดยแพทย์
และได้รับการฉีดยาดังกล่าวทางเส้นเอ็น
จุดนี้ครับถือว่าเป็นข้อสำคัญในการโต้แย้งต่อวาด้า
หรือว่าองค์การต่อต้านการใช้สารกระตุ้นนะครับ
โดยเฉพาะการฉีดยาเข้าเส้นเอ็นหรือว่าเส้นเลือดดำ
นักกีฬาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ
ประกอบกับการมีประวัติการรักษาที่ชัดเจน
ทำให้น้องเมย์นั้นพ้นข้อกล่าวหานี้
ในการพิจารณาถือว่าไม่เข้าข่ายการกระทำผิด
ก็คือการตรวจพบสารดังกล่าวในปริมาณที่น้อยมากตัวอย่างในตัวอย่างปัสสาวะของน้องเมย์นั่นเองครับ
ไปดูกันหน่อยการพบสารกระตุ้นนั้นแบ่งออกเป็น เก้า ระดับนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ต้องตรวจซ้ำเลยครับและถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดจริง
รวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือมาเรียชลาปว่าอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวรัสเซียที่ตอนนี้นั้นเธอนั้นโดนแบนอยู่
แต่ว่าลีชองเวยนั้นก็พ้นโทษแบนแปดเดือนกลับมาแล้วนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งระดับก็คือระดับ หกถึงเจ็ด นะครับถือว่าอยู่ในปริมาณกลางๆครับต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
ส่วนระดับ แปดถึงเก้า ถือว่าอยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับทำให้การสอบสวนแล้วก็ต้องหาเหตุผลของการใช้งานก่อนพิจารณา
ซึ่งมีคุณสมบัติลดการอักเสบคล้ายคลึงกับตัวยาที่น้องเมย์นั้นใช้ครับ